เป็นคลิปที่เมียรักเนี่ยก้มกราบเท้าผัว
เขาบอกกราบแบบกราบเช้ากราบเย็นกราบก่อนนอน
อยู่กินกันมาสิบห้าปีรักกันแบบหวานชื่นดีเหลือเกิน
เอาไปดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ เจ้าบ่าวนอกเครื่องแบบคนนี้บ่มีพิธีกินดองคือไผสิเป็นคนฮัก
ก่อนจะส่งผัวไปทำงานนะ มีจูบด้วยนะ ค่ะกราบก่อนค่ะ
นี่แล้วก็จูบกัน อ่า เดี๋ยวไปทำงานแล้วนี่ เป็นเด็กดีอย่าเกเร

พร้อมกับข้อความบอกว่าสิบห้าปีที่อยู่ด้วยกันโดยที่นางไม่ได้ใส่ชุดเจ้าสาวเลย
นอกจากคลิปนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับก็มีคลิปที่ทางฝั่งสามีเองก็รักภรรยาไม่แพ้กันนะครับ
ตอนที่ภรรยากำลังจะลงจากรถก็ประคองนะฮะกลัวจะตกลงมานี่มีจูบเข้าไปที่ก้นด้วย
ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี วันนี้เราก็เลยไปคุยกับทั้งคู่หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝ่ายของภรรยาเนี่ยนะฮะก็คือคุณจุธามาศคำแน่นชื่อเล่นชื่อปูเป้นะครับอายุสามสิบสี่ปีนี่คุณโปเป้นะครับ
คุณปูเป้บอกว่าสามีเนี่ยก็คือนายปากรสารมูอายุสามสิบสามนะครับอยู่กินด้วยกันมาสิบห้าปีมีลูกสาวหนึ่งคน
ตอนนี้ลูกสาวอายุสิบสองแล้ว คุณปูเป้บอกว่ารู้จักกับสามีเพราะสามีมากินข้าวที่ร้านของเธอนะแถวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
จากนั้น สามีก็แวะมาเรื่อยนะก็มาจงมาจีบด้วยแหละนะครับคุยกันแป๊บเดียวรู้สึกสนิทสนมกัน
เหมือนกับเคยเจอกันตั้งแต่ชาติปางก่อน นี่คุณปูเป้บอก ค่ะ
ตลอดเวลาที่ตัดสินใจคบหาอยู่กินด้วยกันเนี่ยสามีรักครอบครัวดีมาก
ดูแลเธอเป็นอย่างดีไม่เคยทำร้ายอะไรเลยเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
เธอก็เลยรู้สึกว่าอยากกราบขอบคุณสามีที่เขาดีกับเธอเหลือเกิน
คือคุณปูเป้บอกว่าเคยดูคลิปของแม่ชีทศพรนะฮะ ที่เทศสอนให้ ผู้หญิงเนี่ย
ให้เมียเนี่ยเคารพผัวเคารพสามีซึ่งการกราบ เธอยืนยันว่าเธอทำมาจากใจ
ไม่ได้ฝืนแม้แต่นิดเดียวนะครับส่วนเวลาที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะ
เธอบอกว่าก็ใช้วิธีก็คือไม่พูดกันสักพักนึง
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาคุยกันดีเองก็เลยไม่เคยทะเลาะกันเสียงดังเลย
ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตคู่นะครับก็เลยฝากบอกทุกคู่นะฮะว่า
ยังไงก็ให้เชื่อใจกันให้เกียรติกันเคารพซึ่งกันและกัน

คือได้มาใช้ชีวิตอยู่อยู่ด้วยกันอย่างถูกต้องอย่างนี้
หนูก็กราบเขาขอบคุณเขาเพราะว่าเหมือนพี่เขาดีค่ะ
แล้วแบบมันออกมาจากข้างในเหมือนเหมือนเราแบบคือคืออยากทำคือ
เราเจอคนที่ดี หนูเคารพเขาเหมือนพ่อเหมือนพ่ออีกคนนึงเลยค่ะ
ก็ก่อนนอนหนูก็จะเหมือนเป็นการ อวยพรให้กันอย่างนี้ค่ะ
พี่สุขภาพดีนะอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมีแบบบีบนวดให้เขา
นวดขานวดแขนอะไรอย่างนี้พี่เขาอะค่ะ
คือเรารักสามีคนนี้มากเลย รักมากค่ะ
มีไหมที่เขาจะออกลู่ลอกทางอะไรอย่างนี้
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีค่ะ
คุณปูเป้บอกว่าจะกราบสามีทุกวันนะฮะ
ถ้าสามีอยู่ที่บ้านนะไม่ได้ออกไปทำงานนะครับ
ก็สามเวลาเลยเช้าเย็นก่อนนอนทำแบบนี้มาปีนึงแล้ว
คือถ้าทำแบบนี้เนี่ยเราลองนับดูนะฮะ
ถ้าเอาแบบทุกวันนะกราบสามีทั้งหมดเนี่ย
จะกราบไป หนึ่งพันเก้าสิบห้า ครั้งแล้วนะ
ถ้าหนึ่งปีกราบสามเวลาทุกวัน
ถ้าทุกวันนะ แล้วอยู่กินกันมาสิบห้าปี
เท่ากับกราบไปหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบห้าครั้ง
เราต้องไปคูณให้เขาเลยเหรอคะพี่อุ๋ย
อยากรู้ใช่ไหม แต่คุณปูเป้เขาบอกเขาเพิ่งกราบมาหนึ่งปี
กราบมาหนึ่งปีนะครับอันนี้ลองคูณลองคำนวณดูเล่นเล่นนะฮะ
นี่เขามีหลายคลิปฮะเจอที่ไหนก็ไหว้สามีที่นั่นนะ
ล้างรถอยู่ก็เจอก็ไหว้หน่อยสามีก็รับไหว้
นี่พ่อแม่ลูกนะฮะครอบครัวอบอุ่น
คุณปูเป้บอกว่าปกติกราบสามีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ไปเจอคำสอนของแม่ชีทศพรที่สอนผู้หญิงเอาไว้
บอกว่าการที่ภรรยาไม่มีชีวิตที่รุ่งเรืองเพราะไม่เคารพสามี
ถ้าอยากจะมีชีวิตที่รุ่งเรืองก็ควรจะพูดจาดีกับสามีกราบสามี
ซึ่งเป็นกุศโลบายช่วยสถาบันครอบครัวเนี่ยแน่นแฟนขึ้น
อันนี้แม่ชีทศพรบอกเอาไว้ นะ อ่าก็เลยทางคุณปูเป้ก็เลยรู้สึกว่าเออ ค่ะ
ก็ถูกแล้วที่เธอทำอย่างนี้เพราะยิ่งกราบสามีทุกวัน
รู้สึกว่าทำให้ชีวิตดีขึ้น
ความเป็นผู้ชายมีศักดิ์ศรีมากกว่าเราสองร้อยเท่า
โยมไปหงุดหงิดใส่เขา ทำอะไรก็ไม่เจริญ
ต้องเรียกพี่จ๋าทุกวันพี่จ๋า
อารมณ์ที่ใส่กับสามีเนี่ยส่งผลมาว่าไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไร
ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไร โยมเจ๊ง

กราบทุกวันพี่จ๋าพี่อ้วน
กราบทุกวันโยมต้องกราบทุกวัน

กุศโลบายในการมีชีวิตคู่เรื่องของครอบครัวอะไรแบบนี้แหละ

คือผมว่าถ้าพูดจาดีใส่ให้การต่อกันเนี่ยนะ
แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ต่อกันอันนี้ผมว่าใช่นั่นแหละใช่ไหม

ตัวฝ่ายชายตัวสามีเขาก็ดีกับภรรยาใช่ไหม
ภรรยาจะไหว้จะกราบก็เป็นการเคารพกันอะไรอย่างนี้

พูดจาดีด้วยก็บางทีเขาก็ไม่อยากคุยด้วยแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องต้องกราบหมดนะ
อันนี้ผมว่ามันแล้วแต่ด้วยนะมันก็ไม่ได้ว่าตอบตอบคำถามได้เป็นหลักวิทยาศาสตร์
ถ้ากราบเท้าสามีแล้วมันจะดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า
ครอบครัวก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันแหละมิวว่า
แต่ถ้าพูดดีต่อกันให้เกียรติกันเนี่ยอันนี้อันนี้ดีแน่อันนี้ดีแน่นะฮะ
มีคำสอนหญิงที่เป็นสุภาษิตสอนหญิงของสุนทรผู้นะฮะ
ท่านก็เคยเขียนเป็นกรอนเอาไว้นะครับเป็นสุภาษิตนะครับ
จงปฏิบัติสามีเป็นที่รักสามีพักโดยเที่ยงไม่เดียงสา
มิให้เคืองขืนขัดเรื่องอัชชาถึงเวลายามนอนผ่อนเอาใจ
ก้มกราบบาทสามีเป็นที่ยิ่งสรรพสิ่งชอบประกอบให้
ตื่นก่อนนอนหลังระวังวัยตักน้ำไว้คอยท่าให้สามี
อ่าเรื่องการดูแลสามี เอาฟังทางฝั่งสามีบ้างนะครับ ค่ะ
คุณกรนะฮะสามีคุณปูเป้บอกว่า ต้องย้อนไปตั้งแต่เริ่มต้นที่เจอกันเลย
ตอนนั้นเนี่ยคุณกรยังเป็นเด็กติดรถสิบล้อ
ก็จะไปต่างจังหวัดแบบแทบเป็นประจำอะ แล้วคุณกรก็ชอบไปทานข้าวที่ร้านอาหาร
ใกล้ใกล้กับมอุบลก็ร้านของคุณปูเป้นี่แหละนะครับ
ก็เลยเจอกันพบรักกันตกลงอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะอยู่กันมาสิบห้าปีแล้วนะ
ราบรื่นดีมีลูกสาวเป็นพยานรักหนึ่งคน
ที่สำคัญคือคุณกรบอกว่าก็ต้องออกไปทำงานทุกวันนะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหยุดวันเดียวที่ได้อยู่บ้านเนี่ยคือวันเสาร์
พอกลับมาถึงบ้านรถมาถึงปุ๊บภรรยามาหากราบปั๊บเลย
เพราะภรรยาเนี่ยบอกว่าต้องการให้เกียรติสามี
เวลาจะขับรถออกจากบ้านภรรยามาหากราบเท้าอีก
ที่เห็นในคลิปใช่ไหมที่มีแบบจุ๊บกันด้วย
เห็นไหมเนี่ยนี่คลิปนี้เนี่ยนะฮะที่เรามีภาพตรงนี้เนี่ย
คือคุณกรบอกว่านอกจากจะกราบเท้าแล้วเนี่ย
เพราะว่าให้เกียรติสามีเนี่ยภรรยาก็มาอวยพรให้ปลอดภัย
แล้วก็ย้ำด้วยว่าตอนตอนเวลามาส่งนั้นเนี่ย
แล้วก็จะย้ำว่าไปไหนนี่อย่าแอบมีคนอื่นนะพี่นะ
เป็นการย้ำเอาไว้ค่ะซึ่งในคำขอตรงนี้แหละ
ทำให้คุณกรบอกจำได้ไม่ลืมแล้วไม่เคยคิดเจ้าชู้
ไม่เคยคิดแอบไปมีใครเวลาไปทำงานต่างจังหวัดเลย
ส่วนการที่ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกเนี่ย
ก็อยากให้เห็นความรักของคู่รักของเขาเท่านั้น
คุณกรบอกไม่ได้วัดสร้างคอนเทนต์สร้างกระแสทำคอนเทนต์อะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าไม่ว่าจะลงหรือไม่ลงติ๊กต๊อกตรงนี้เนี่ย
ทำคอนเทนต์ไม่ทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ยังไงเขาก็รักกันอยู่แล้ว และจะรักกันตลอดไปคุณกรบอก ตอนแรกก็เห็นเมียตัวเองน่ารักก็เลยลองทำเล่นๆดูครับ แล้วก็มีคนดูมีคนติดตามก็เลย ก็เลยอยากอยากทำอยากให้ เขารู้ว่าผู้หญิงดีๆในโลกนี้ยังมีครับ แล้วที่ทำไปนี่มันเป็นคอนเทนต์หรือ
นางก็เป็นคนน่ารักนางทำทุกวันแบบนี้ทุกวันตลอดครับ นางจะให้เกียรติเคารพเรา แบบนี้ตลอด อ่า อัน นี้เขาเรียกใช้เสน่ห์มัดใจมากกว่าอย่างเงี้ยใช้ เสน่ห์ มัดใจใช่ไหมอ่า ครับ อืมค่ะ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแหละ ค่ะ นะคะอืมก็ดีนะเราเล่าแต่ ข่าวอุ้ยผัวทะเลาะกับเมียเมียตีผัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุณปูเป้เขาใช้วิธีนี้เป็นเสน่ห์มัดใจทำให้คุณกรณ์นี่ไม่วอกแวกเลย ครับ อ่ามีข่าวแนวนี้บ้างก็ดีค่ะ พี่อุ๋ย